อีกหนึ่งสาวเลยละกันสาวคนนี้ก็บอกเลยว่า
เรียกทั้งเสียงแฟลตเสียงฮือเสียงฮาเสียงชัตเตอร์อะไร

สำหรับนี่ค่ะสาวคนนี้นางเอกสาวพันล้านใหม่ดาวิกานั่นเองนะคะ
คราวนี้เธอมาแบบฉีกลุกเลย
เผ็ดเวอร์ตั้งแต่คอสตูมไปถึงเสื้อผ้าหน้าผมอะไรแบบว่า
คุณดูไอลายเนอร์เธอกรีดยาวตะวัดหางตาไปเรียกได้ว่า

ไปร่วมงานประกาศรางวัลสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยครั้งที่เจ็ด
งานนี้ก็เลยเกิดเสียงเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ใหม่เนี่ยนะมาในลุคแบบเผ็ดดุสวยขนาดนี้
อุ่นเครื่องเตรียมถ่ายเซ็กซี่กับเขาหรือเปล่า
ใช่หรือไม่ไปฟังดูสิจ๊ะ
ตอนนี้เรามาแบบเซ็กซี่เลยจริงๆชุด เออ อ๋อ อาจจะแบบอีกอีกอีกลุคนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่แบบจะมีถ่ายวงหรือเรียบถ่ายแบบถ่ายแบบอะไรอย่างงี้เปล่า

ก็เปลี่ยนแปลงตัวเองไปเรื่อยค่ะคนจะได้ไม่เบื่อกันเดี๋ยวเบื่อใหม่แย่เลย
มันต้องดูว่าเลเวลไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บางทีมันก็เป็นงานศิลปะมันก็โอเคแต่ก็ต้องว่ากันอีกที
โอ้โหใครจะเบื่อดาวิกาคะคุณค่ะแต่ละลุคที่ออกงานของเธอเนี่ยนะเรียกได้ว่าแบบว่าจัดเต็มมาก

คือที่ใบตองพูดมาทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่าใหม่ดาวิกาผ่านมาหมดแล้วทุกลุคนะคะ

ถ้าไม่ใช่ใหม่ดาวิกาเป็นเราสองคนเรามากรีดไอลายเนอร์แบบนี้

อะไรที่มันดูเป็นศิลปะเราอาจจะได้เห็น

แล้วต้องบอกว่าฝีไม้ลายมือของชีก็ไม่ธรรมดา
พอกับหน้าตาเลยนะหน้าตาสวยแค่ไหน